มาถึงข่าวที่ดอมโปรยเอาไว้ก่อน ปิดช่วงเมื่อสักครู่ ค่ะ
สาวร้องตำรวจรวบหัวแจ้งจับค้ามนุษย์
คุณผู้ชมคดีค้ามนุษย์เป็นเรื่องใหญ่นะ
เป็นเรื่องใหญ่นะใคร โดนคดีนี้เข้าไปอะใช่ ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแม่ค้าหอมกระเทียม
ผัวขี่วิน แต่ว่าวันหนึ่งได้รับหมายจับว่ะ
หมายจับบอกว่าผัวกูนี่ขี่วินเนี่ย
ไปขับรถตู้รับส่งแรงงานต่างชาติผิดกฎหมาย

เงินประกันฉันหาไม่ได้หรอกไม่มีหรอก
นะที่จะไปสู้คดีจะจ้างทนายก็ไม่ต้องพูดถึง

กระทำความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์

ต้องโทรต้องโทรหาผู้กำกับไหมเนี่ย ฝ่ายเนี้ยผมจะบอกให้บอกแล้วว่า

นาดนั้นเลยเหรอพี่แล้วแล้วแล้วสมมติว่ามันไม่ใช่ผมขึ้นมาผมจะไม่ เสียหายเหรอ?

ผมนี่แหละ เดี๋ยวไปเมืองทองก็ ไม่ไป ไม่พี่โทรหาผู้กำกับ
โทรหาสารวัตรมาเลย

เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณผู้ชมพี่วินเนี่ยที่นั่งคุยกับตำรวจอยู่เนี่ย

นายพยุงมงคลหรือว่าพี่บอลอายุห้าสิบปีครับ

ผมหน้าซีดตกใจเลยนะ
ใจหายแวบ ไอ้ค้ามนุษย์เนี่ยนะความผิดมันถึงยึดทรัพย์นะ

เขาขี่วินอยู่แถวบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนี้
ตำรวจสพนบอนนะครับ
จากบ่อไล่จังหวัดตราดถือหมายจับมาเลยมาจับเขา

เนื่องจากถูกซัดทอดว่าเป็นคนขับรถตู้ไปส่งแรงงานต่างด้าว
ให้นายทุนจีนที่ประเทศกัมพูชา

โทรแจ้งตำรวจในพื้นที่บอกมาตรวจสอบหน่อย

ทุกอย่างจริงหมดครับคุณผู้ชมทุกอย่างจริงหมด

ถูกควบคุมตัวไปที่สพนบอนจังหวัดตราดนู่น
อายุสี่สิบเอ็ดปีแม่ของนายบอล

นะฮะเป็นแม่ค้าหอมกระเทียมอยู่กินกับพี่บอลมาหกเจ็ดปี
ยังไม่เคยเห็นพี่บอลเนี่ยขับรถตู้แม้แต่ครั้งเดียวเลย
แต่ถ้ารถกระบะฉันมีบ้านฉันมี ล่าสุดเนี่ย
ถ้าจะเกี่ยวกับรถตู้เหรอนั่งรถตู้กลับบ้านที่ศรีสะเกด
ไม่เคยไปเลยจังหวัดตาดนะครอบครัวไม่มีเงินหรอก
ที่จะไปประกันตัวจะจ้างทนายมาสู้คดีไม่มีหรอก
ขอความเป็นธรรมหน่อย พี่จันเพ็ญเขาว่าไงนะ
เขาว่าไงรู้ไหมดอม จังหวัดตราดไปทางไหนก่อน ยังไง
ไปยังไม่เป็น จังหวัดตราดไปทางไหนก่อน
ลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ มีคนชี้มาว่า
เราอะไปขับรถตู้เมื่อปลายปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วเรายังไม่เคยไปไหนเลย
ขับวินอยู่นี่ประมาณสิบกว่าปีเนาะพี่อ้วนเนาะสิบกว่าปี
อ่าทีมข่าวติดต่อไปที่สพ
หนองบอนครับ สอบถามจากพันตำรวจโทสมศักดิ์ผลกระโทก ครับ
สารวัตรสอบสวนนะฮะแจ้งบอกว่า เป็นเพียงแค่การขยายผลจากผู้ต้องหาในคดีที่ซัดทอด
ถึงในบอล ว่าเป็นคนร่วมขบวนการ คือแสดงว่าจับคนอื่นมาก่อน
แล้วคนที่โดนจับอะซัดทอดมา ใช่
ไม่แต่หลักฐานมันชัดถึงขนาดออกหมายจับกันเลยเหรอ
อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวผู้บังคับชา ของทางสภ.หนองบอน
ค่ะ เอออันนี้รอฟังเลยนะ อยากรู้เหมือนกันนะคะ จะแถลงเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเอง ครับ ฮะ